ทุกผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอบอกว่า
แฟนแฟนของเพื่อนของเธอเนี่ย เป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ อืม ค่ะ
บุกมาหาเพื่อนเธอคือเขาเลิกกันไปแล้วแต่ไม่ยอมเลิก อืม
แต่ห้องห้องนั้นเป็นห้องของเธอมาทุบมาทำลายจนพังเสียหายหมดเลยนะครับ
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ พี่อ้อนกลับไปเถอะพี่ กลับไปเถอะกลับไปเถอะ
มันไม่ได้อยู่
มันอยู่ หนูบอกว่ามันไม่อยู่ ไม่เปิด มึงก็เปิดดิ อ้าวคือมึงลองของใช่ไหม พี่
ว่าพี่ไม่กลัว ลองของอะไร มึงลองของใช่ไหม
ลองของอะไร ลองของอะไร ไม่รู้ นี่ฮะ นี่พังรอบบ้านรอบห้องแล้วเดินตามทุก
หน้าต่างเลยอะคือทุบกระจกเขาพังหมดเลยแต่ว่าติดเหล็กดัดนะฮะ
เพราะดีมีเหล็กดัดนะคะเอาจริงจริงนะคะเป็นใครใครจะกล้าเปิดคะ
คุณอารวาสขนาดเนี้ย ใช่หรือว่าแต่ผู้หญิง
เลยผู้ชายยังกลัวเลย ใครจะไปกล้าเปิดนี่เขาอุตส่าห์เอาผ้าห่มเนี่ยมา
มาปิดไว้ก่อนแล้วไม่ให้ส่องนะ ค่ะ นี่ฮะ ยังแบบทุบซะ
โอ้โหทุกผู้ชมครับ คือคนก่อเหตุเนี่ยทางผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของห้องนะฮะ
บอกว่าชื่อในอ้นนะฮะตามที่เธอเรียกเนี่ยนะฮะ
ชื่อจริงชื่อกัมปนาศอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนี่นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ที่มาเนี่ยใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวมานะครับ แล้วมาตามหาแฟนที่เขาขอเลิกไปแล้ว
อืม ค่ะ มาตามหาที่ห้องเพื่อนแฟน อ่าเจ้าของห้องเนี่ย เขาก็ไม่กล้าเปิดประตูให้นะครับ
คือมันมีคลิปที่จะเห็นว่า ในอ้นเนี่ยนะฮะ ใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วก็เดินขึ้นบันได
อืมเพื่อจะมาที่ห้องของผู้เสียหายค่ะชื่อคุณเอแล้วกันนะค่ะ
อายุยี่สิบสามปี จะมาหาแฟนของเขาเป็นอดีตแฟนนั่นแหละนะชื่อบี เลิกกันไปแล้ว
เลิกกันไปแล้วชื่อบีเป็นเพื่อนกับเออายุยี่สิบสามเหมือนกันนะฮะ
อ่าซึ่งทางอ้นเนี่ยก็มาถึงห้องก็ส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย ทุบประตูทุบกระจก
เพื่อจะให้เจ้าของห้องเขาเปิดเขาก็ไม่กล้าเปิดกลัวจะไม่ปลอดภัย
ทุบกระจกจนพังเสียหายท้าให้ถ่ายคลิปอีก เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเอื้ออาทร
คลองหนึ่งรังสิตจังหวัดปฐุมธานีนะครับ นี่นะฮะ มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
อ่าช่วงที่ ในอ้นเดินมาเห็นไหมฮะ บ็อกเซอร์ตัวเดียว เดินขึ้นมาอย่างนี้เลย
แต่ละห้องเขาจะมีบานเกร็ดอยู่ แล้วก็ไปถึงห้องของคุณเอ
นี่ไปเปิดประตูเห็นไหมฮะเปิดไม่ได้เขาล็อกเอาไว้
จะมาตามหาบีที่เป็น อดีตแฟนของเขาซึ่งเอบอกว่าความจริงเนี่ยเพื่อนเนี่ยเลิกกับในอ้นไปแล้ว
แต่คุณเอเขาไม่เปิดประตูให้ นี่ตีสี่นะฮะตีสี่เช้ามืด ยี่สิบหก
กันยายนนี่ทุบแล้ว อ่าเห็นไหม มานี่เท้าเปล่ามาเลยนะ ค่ะ
เหยียบกระจกเลยนะเนี่ย ไม่เหยียบเลยเหรอต้องมีบ้างแหละ
ทุบซะแตกตั้งหลายเพล้งขนาดนั้นน่ะ ค่ะ อันนี้คือด้านนอกห้อง
ที่เป็นกล้องวงจรปิดของทางที่พักแห่งนี้บ้านเอื้ออาทร
ถ้าด้านในห้องก็เหมือนที่เราดูคลิปตอนแรก ที่คุณเอเขาบันทึกคลิปเอาไว้นะฮะ
เห็นไหมฮะ คือตะโกนเอะอะโวยวายอยู่แล้วนี่
สุดท้ายนี่ทุบปึ้งเข้ามาเนี่ย ติดบานเกร็ด
เหล็กดัด อ่าบานเกล็ดนี้ทุบไปแล้วติดเหล็กดัด หนูเปิดไม่ได้จริงๆพี่

อุกอาจแล้วน่ากลัวจริงค่ะ
ผู้ชมครับวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
ไปคุยกับทางฝั่งของเจ้าของห้องนะฮะหญิงสาวผู้เสียหาย
ซึ่งไปขอความช่วยเหลือจากทางสายใหม่ต้องรอดด้วยคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
แล้วเธอก็พาไปดูห้องพักของเธอ ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรคลองหนึ่งรังสิตปทุมธานีนะครับ
คุณเอนะฮะ สภาพกระจกหน้าห้องที่เป็นบานเกล็ดนี่พังเสียหายหมดแล้ว
คุณเอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับบีบีเป็นแฟนกับอ้น แต่ตอนนี้ทั้งคู่เลิกกันแล้ว
แต่อ้นไม่ยอมเลิก บีเขาเลิกแล้วแต่อ้นไม่ยอมเลิก
แล้วเวลาที่ทั้งคู่ทะเลาะกันทีไรเนี่ยนะ อ้นเนี่ยชอบโทรหาเธอ
เพราะรู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทกับบีแต่ก่อนหน้านี้อ้นไม่เคยบุกขึ้นมาถึงห้องแบบนี้
วันเกิดเหตุความจริงมันมีสองรอบนะฮะคืนวันนั้นมันจะต่อเนื่องกันระหว่างข้ามคืนนะนะ
รอบแรกเนี่ยสี่ทุ่ม คือยี่สิบห้ากันยายน แล้วก็ถัดไปถึงตีสี่มันจะเข้าสู่เช้ามืดของยี่สิบหกกันยายนละ
อ้นเนี่ยบุกมาที่ห้องของเอสองครั้ง คุณเอบอกว่าครั้งแรกตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะ
ซึ่งมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ นี่นะครับ คืออ้นเนี่ยมาตามหาบีนะที่ห้องของเอ
แต่ตอนนั้นบีไม่อยู่ เพราะบียังทำงานอยู่ อ่า เอก็โทรไปหาบีบอกเนี่ยอ้นมาถึงเนี่ยท่าทางแบบโอ้โหค่ะ อ๋อ
ไม่ไหวเลยคือยังไงบีเนี่ยเสร็จงานรีบกลับมาเคลียร์กับอ้นกันแล้วกันนะ
หลังจากนั้นพอบีเลิกงานบีก็มานะฮะมาที่หมู่บ้านเอื้ออาทรคลองหนึ่งรังสิตปทุมธานี
นี่บีมาแล้วนะฮะ ก็มาเคลียร์กับอ้น
ทีนี้พออ้นเนี่ยเจอเอเนี่ยกลายเป็นว่าอ้นเนี่ยขู่เอเอาไว้ บอกนี่ปกป้องเพื่อนนักเหรอ เดี๋ยวเหอะ ค่ะ
กันอยู่พักนึง แต่คุณเอก็บอกนี่หนูเป็นผู้หญิงนะ
แล้วอ้นก็ยังหาว่าเอเนี่ยรู้เห็นเป็นใจขัดขวาง
ไม่ให้อ้นกับบีเนี่ยได้เจอกันทำให้เขาต้องเลิกกัน
สุดท้ายตอนรอบสี่ทุ่มตรงนี้นะ
เอบอกว่าบีเนี่ยต้องยอมไปกับอ้นนะ

แล้วเขาก็ แยกย้ายไปเขาก็ไปด้วยกัน

แล้วระหว่างคืนเนี่ย
บีก็หาจังหวะที่อ้นเผลอกลับมาหาเอที่ห้องเหมือนเดิม
เพราะว่าตัวบีเองก็ไม่กล้าจะกลับไปห้องตัวเอง

อ้นก็มาอีกรอบนึงตอนตีสี่
นะฮะอันนี้คือสี่ทุ่มยี่สิบห้ากันยาใช่ไหม

ก็คือมาตามหาบี

ถอดทรงถอดเสื้อมาเลยเปิดประตูเลย

ตะโกงตะโกนทุบบานเกร็ด

คือ เอบอกว่าตอนนั้นเธอกลัวมาก

สายตาของอ้นเนี่ยเหมือนจะฆ่าเธอให้ได้

ตะโกนบอกเดี๋ยวจ่ายเอง

แต่เธอก็ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจนะฮะ

แล้วก็ควบคุมตัวในอ้นไปสงบสติอารมณ์ ทีแรกในอ้นบอกเดี๋ยวจะจ่ายอะไรพวกนี้เอง
ก่อนจะกลับเนี่ยแต่เธอบอกแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า พอตำรวจมาถึง
ตำรวจก็คุมตัวอ้นขึ้นรถกระบะ นี่ฮะอันนี้คุณเอเขาบอกนะ
พอตำรวจมาถึงแล้วคุมตัวอ้นไปเนี่ยกลับพาอ้นเนี่ยไปส่งที่ที่พัก
ที่เป็นตึกที่พักของบี เธอก็ทักท้วงว่าเอ้า เขามาพังห้องหนูนะเนี่ย
คุมตัวไปโรงพักหน่อยเหรอตำรวจก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพัก
เธอก็พยายามตามหาตำรวจคนนั้นพยายามโทรหาเพื่อจะไปหาที่โรงพัก

ตำรวจปล่อยไปเขาแจ้งว่ามันเป็นแค่การระงับเหตุ
มันไม่ใช่เหมือนกับว่าไม่สามารถคุมตัวได้เพราะว่าเหมือนฝ่ายชายอะ
ไม่ได้ทุบกระจกหรือทำลายข้าวของต่อหน้าเจ้าหน้าที่พนักงาน
ก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่ซึ่งณตอนนั้นนะคะ
คือเขาได้มีการเอารองเท้าเครื่องแล้วก็มีการจิกหัวเรียบร้อยแล้ว
คือหนูอยากให้มาคุยกันค่ะว่ามันไม่ใช่แค่
การที่คุณทุบตีผู้หญิงมันไม่ได้เท่
การที่คุณทำแบบนี้คุณคิดว่าคุณเก่าคุณใหญ่มากเลย
ในปฐุมธานีเราไม่รู้หรอกคุณเป็นใคร
เราเป็นมนุษย์เรามีสิทธิเท่ากัน คุณไม่มีสิทธิ์มาตีใครทั้งนั้นเพราะ
เราก็ไม่ได้ตีเราใช่อยากให้เขาไม่ไม่ทำแบบนี้กับใครอะค่ะ
ให้เป็นบทเรียนเขาบทเรียนราคาแพง ให้เขา
เดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับทางฝั่งของบีนะฮะ
ที่เป็นเพื่อนกับเอนะครับ เธอบอกว่า ตอนที่เธอรู้ข่าวตอนแรกอะ
ว่าอ้นเขาบุกมาที่ที่พักของเอเนี่ยตอนที่อยู่ข้างล่างอะนะ
เธอก็รีบกลับมานะที่ว่าเธอไปกับกับอ้นเนี่ยเธอบอกอ้นเนี่ย
อ้างว่าจะพาเธอไปงานวันเกิดเพื่อนของอ้น พอไปถึงเนี่ย
เธอก็หาทางกลับมาที่ห้องของเอ เพราะไม่อยากกลับไปห้องตัวเองด้วย
อ้นเนี่ยจะตามมาจะไม่ยอมเลิกลานะสุดท้ายเนี่ยเธอมาที่ห้องของเอ
แล้วอ้นก็มาอีกรอบตอนตีสี่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิป
บอกตอนนี้สภาพจิตใจเธอย่ำแย่มากเธอเครียดมากเธอไม่พร้อมเจอใคร
แล้วก็รู้สึกผิดด้วยที่ทำให้เพื่อนเนี่ยต้องมาซวยเพราะเธอ
เพราะการก่อเหตุของในอ้นอดีตแฟนของเธอมีคนที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
คุณยายนะฮะคุณยายปุ๋ยนะครับบอกว่า เห็นทางเอกับเพื่อนเนี่ยเขาลงมาข้างล่างตึก
แล้วผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยก็พูดจาเสียงดังโวยวาย
บอกให้เลือกให้ผู้หญิงคนหนึ่งเลือกว่าจะอยู่กับเพื่อนหรือไปกับเขา
แล้วมีการเครื่องรองเท้าจนกระเด็นด้วยคนออกมาดูกันเยอะแยะไปหมด
แต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่งเพราะเห็นว่าน่าจะเป็นเรื่องของ สามีภรรยา
นี่นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับ
ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด ที่คุณเอเขาไปขอความช่วยเหลือนะครับ
วันนี้พาคุณเอไปลงบันทึกประจำวันอีกรอบนึง แล้วไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ด้วย
ซึ่งพบว่าตอนที่คุณเอลงบันทึกประจำวันเอาไว้เมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนคืนวันนั้นเนี่ย
ไม่มีนะฮะไม่มีบันทึกนะครับ ถามตำรวจตำรวจบอกว่าโปรแกรมมันขัดข้องพอดี
ก็เลยทำให้คุณเอเขายิ่งกังวลใจในความไม่ปลอดภัย
เพราะตัวของในอ้นเนี่ยเคยอ้างว่ารู้จักกับตำรวจ
สพประตูน้ำจุลาลงกรเจ้าของพื้นที่
แล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ยยี่สิบหกตอนตีสี่อะ
ที่ก่อเหตุตรงนี้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไปเนี่ย
นี่จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าในอ้นอยู่ไหน
เธอก็เลยยิ่งกังวลใจใหญ่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงทั้งตัวเธอแล้วก็เพื่อนด้วย
ขณะเดียวกันตัวของในอ้นเนี่ยนะฮะ เราไปตรวจสอบพบว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
วิวประสบการณ์การใช้ชีวิตตอนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำ

แต่ติดต่อไม่ได้นะฮะไม่รู้อยู่ที่ไหนอืม
เพราะอยากจะฟังในมุมของเขาเหมือนกันว่าเออมันใช่อย่างนั้นไหม
เออมันมีเหตุผลกลใดยังไงแบบไหนเนาะมันก็ต้องฟังความทั้งสองข้างนะคะ